วันนี้กัญชาจริงเนี่ยอย่างที่เราปลดล็อกกันเร็วไปแล้วก็อย่างที่บอกความรู้ ทั้งหมดกัญชาไม่ได้มีประโยชน์อย่างเดียวมันมีโทษอย่างมหันต์ ใช่
บอกเฮ้ยจริงแล้วคนสูบกัญชากันเนี่ยบางคนเขาแพ้ควันก็มีเยอะเหมือนกัน
มันกำลังจะทำลายทำลายหลายอย่าง
ขึ้นจากกัญชาเนี่ยถ้าสมมุติมันฟรีหลักหรือฟรีแบบเหมือนบุรีอย่างเงี้ย

ถ้าสมมุติวันทุกคนไปสูบกัญชาหมดแล้วสมมุติอย่างหนุ่ม
เธอเป็นคนแพ้กัญชาฉันสูบกัญชาอยู่เธอเดินมาอย่างนี้

หรือแม้กระทั่งวันที่เธอเอาเด็ดใบกัญชาเด็ดผิดเด็ดถูกไปใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
หรือวันนี้เมนูโอมากาเซฉันเห็นโอมากาเซตอนนี้เอาอะไรเอาใบกัญชามาทำเทมปุระ

หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้กัญชาเริ่มมามีบทบาทเกี่ยวกับอาหารเยอะพอสมควร
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเลยคือจริงแล้วต้องเตือนด้วยนะฮะเพราะบางทีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเขาไปกินเนี่ยคือไม่ได้นะบางคนแบบหรือบางคนผู้ใหญ่บางคนหรือแพ้ แล้วเขามีการวิเคราะห์มาแล้วว่า กัญชาเนี่ยมีส่วนพัฒนาเรื่องของสมองของเด็กด้วย
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดว่าการที่เอากัญชาไปใส่ในอาหารแล้วมันจะทำให้อร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย

ถูกต้องแม้กระทั่งการสกัดยาเรารู้ว่าที่เราปลดล็อกกันออกมาเนี่ยเราปลดล็อกกันเพื่ออะไร
เพื่อรักษาทางการแพทย์ซะส่วนใหญ่นั่นคือประเด็นหลักเลยนะครับผม
การที่จะไปสกัดเนี่ยบางคนบอกเอาหม้อหุงข้าวไปสกัดน้ำมันกันเองเนี่ย

ถ้าคุณจะเอาน้ำมันไปสกัดน้ำมันกันเองคุณเอาหม้อหุงข้าวไปสกัดมันจะเป็นโทษเยอะกว่าหรือเปล่า
เอาความมั่นใจจากไหนว่ากัญชาที่คุณเอามาเนี่ยมันออร์แกนิค
อย่างที่บอกว่าดินอะ ดินที่ต้องใช้อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คือพวกเราไม่ได้มีความรู้อะไรกันเลย
แต่งงตอนนี้ก็คือเมื่อวันที่เก้าถูกไหมหมายว่าตอนนี้ที่บอกว่าไม่ผิดอย่างนี้
แต่พรบไม่มีแล้วทำยังไงแล้วตอนนี้เราจะรู้ได้ว่าอันไหนผิดหรือไม่ผิด
ก็ตอนแรกที่เขาบอกไงปลูกกัญชาไว้สำหรับเป็นค่าน้ำค่าไฟถูกต้องไหมวันนี้ระวังนะปลูกกัญชาจะเป็นภาระสังคม

แต่ก็ประโยชน์อะมีไหมอย่างตัวฉันเองอะฉันหยอดสำหรับตอนนอนหลับมันมีแองจี้หรือหลายๆคนบางคน
ถ้าสมมุติคุณอยู่ในการควบคุมของหมอซึ่งหมอเป็นคนดูแลไม่ใช่อยู่ดีคุณคุณมานั่งหยดของคุณเองมันก็ไม่ใช่
หรือแม้กระทั่งไอ้ยาหยดทั้งหลายมันคืออะไรคือมันมีหมอถ้าสมมุติคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแพทย์พื้นบ้านแพทย์ทางเลือกทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่อย่าไปใช้กันเองโดยเด็ดขาด
ของอะไรนะห้ามขายให้กับเด็กแล้วใช่ไหม แล้วก็ สตรีให้นม ใช่ ใช่ มันก็เหมือน
เหล้าอะเธอ มันก็เหมือนเหล้าอะเอาตรงตรง นะ นี่นี่นี่
ซึ่งวันนี้ไอ้มาตรการจริงแล้วเนี่ยนะครับเอ่อกัญชาก็เป็น
เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรครับแต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยก็ต้องดูกันมากขึ้นเหมือนกันว่า
ไอ้การใช้กัญชาเนี่ย ใช้ให้ถูกต้อง จะเป็นยังไง อืม อืม นี่
มันเร็วอะหนุ่มเมื่อประมาณสักเดี๋ยวเราสมัยเราวัยรุ่นกัน
เรารู้สึกว่ากัญชามันคือยาเสพติดที่รุนแรงถูกต้องป่ะ
วันนี้คือทุกคนมีกัญชากันหมดแล้วอะนี่ไงเห็นไหมล่ะ

เขาบอกว่าถ้าเป็นใบเนี่ยกินได้เนี่ยมื้อเนี่ยไม่เกินห้าใบ
นะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยทานได้แค่สองมื้อเท่านั้น

ฉันเห็นเริ่มมาต้มยำกัญชา ไม่ไม่มันเอาตรงมันมัน
มันยังให้ใช้ได้ไงในเมื่อพรบยังไม่ผ่าน
เขาบอกกฎหมายลูกคือมันตอนนี้มันไม่ใช่ยาเสพติด
ไอ้ที่เราเราเราเราเราเข้าใจซะก่อนนะว่า แต่คือตอนนี้คุณแม่เห็นในโซเชียลไหมล่ะกระแสตีกลับเยอะนะ คนเขาเริ่มไปพูดถึงที่ว่าเอ๊ะมันผ่านมาได้ยังไงทำไมพรบ ไม่ได้ ไม่ คือตอนนี้
เด็กตัวเล็กอย่างเงี้แบบห้าขวบสามขวบอะไรอย่างเงี้ที่กินก๋วยเตี๋ยวได้หรืออะไร
หกขวบเจ็ดขวบอย่างเงี้ย แล้วแบบอาจจะมีการเอากัญชาเนี่ย อ่าฮะ
ใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวใส่อาหารใส่อะไรอย่างเงี้ย

แล้วไม่ได้บอกก่อนอย่างนี้แล้วเด็กไปกินอย่างนี้
มันก็จะมีบางคนเขาอาจจะมีอาการรุนแรงหรือมีอะไรอย่างนี้

ถูกอ่า ว่าเกิดว่าร้านไหนหรืออะไรไง
ใส่กัญชาก็ต้องชัดเจน

โอเคเขาจะได้แบบไม่ต้องกินร้านนี้ได้ ถูกเลื

หรือถ้าคุณจะบอกว่าโอเคเรามีสองหม้อหม้อหนึ่งกัญชาหม้อหนึ่งไม่กัญชานะครับ

งั้นเดี๋ยวมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ย โอ้โหคราวนี้ อ่า

พี่หนุ่มบอกพอดีลูกไปกินอย่างนี้เกิดอาการแพ้ขึ้นมา
หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่แพ้ก็เหมือนกัน

ไปพูดกัญชาอย่าเลยเธอจริงเขาจะให้ฉันพูดโควิดเธอ

ยังมีเรื่องนี้ได้ต่อเลยพี่
ล่าสุดที่เรื่องเกี่ยวกับโรงเรียน
เออซึ่งวันนี้คุณอนุทินนะฮะ

แปลกหรอกขนาดผงชุรสยังมีคนแพ้เลยถูกต้องไหมล่ะ

ในการใช้ใบกัญชาเนี่ยให้ใช้เพียง

ถ้าไม่เกินกำหนดเนี่ยก็ไม่มีอาการแน่นอน

ร้านอาหารต้องแจ้งว่าอาหารใดเนี่ย
ผสมกัญชาบ้างเอาตรงเพื่ออะไรเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรับทราบ
ซึ่งทุกวันนี้หลายร้านก็เอาตรงนี้มาเป็นจุดขายของร้านแล้ว
หรือแม้กระทั่งเห็นไหมชาไข่มุกทุกวันเป็นชากัญชาเป็นอะไรอย่างนี้
ถ้าเทไปทั้งขวดก็จะเกิดอาการแน่นอนดังนั้นเมื่อกินแล้วเกิดอาการแพ้ต้องมีการตรวจสอบนะฮะ

คุณอ่านหน่อยนี้กลุ่มที่หนึ่งผู้ได้รับผลโดยตรงเด็กวัยรุ่นอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยสตรีมีครรภ์ แม่ผู้ให้นมบุตร
ผู้มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะผู้มีภาวะโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด
ครับ อือฮึ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คุณจะต้องศึกษากัน สิ่งที่จะต้องระวังก็ดีนะบางที
เพราะบางคนมดดำบางคนบางคนไม่รู้ตัวเองเป็นโรคหัวใจก็มี

เพราะไม่ได้ไปตรวจสอบหรือไม่ได้ไปเช็คร่างกาย
เช็คกันใหม่จะถูก เพราะเวลาสูบเข้าไปแล้วเนี่ยหลอดเลือดมันจะขยายพอขยายเสร็จแล้วหัวใจมันจะเต้นแรง
หนุ่มเต้นเร็วแล้วบางคนเนี่ยแพนิคกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะหายใจไม่ทันแล้วก็จะอาจจะน็อกได้ช็อกได้ วันนี้นะอีกหนึ่งเรื่องคือวันนี้ทางคุณวิ

รืองามรองนายรัฐมนตรีเขาก็บอกแล้วโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเขตปลอดกัญชากัญชง
ในเรื่องนี้ก็ไม่ถูกไม่แน่ใจ ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
จะออกระเบียบมาบังคับเกี่ยวกับกัญชากัญชงได้ยังเมื่อไหร่

คือคุณวิศนุเนี่ยเขาบอกไม่ทราบว่าขณะนี้รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการกลาง
มาพิจารณาในเรื่องนี้คงต้องนำกฎหมายทุกฉบับ

ระหว่างที่ยังไม่ประกาศพรบกัญชากัญชงเนี่ย
และกระทรวงศึกษาธิการเขาก็เตรียมออกกฎประกาศให้โรงเรียนในสังกัดกระทรวงเนี่ย
เป็นเขตบอดกัญชากัญชงเช่นเดียวกันคุณวิศนุถามว่าทำได้ไหม
ทำได้ มันก็เหมือนกับอะไรรู้ไหม ทำได้นะ

เมื่อก่อนถ้าสมมุติกระทรวงกระทรวงกฎมหาดไทยจริงอะ
รอบโรงเรียนรอบมหาลัยรอบวัดห้ามมีผับมีบาร์ด้วยซ้ำ

โรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดกรุงเทพและกระทรวงสาธารณเนี่ย
ก็สามารถออกกฎระเบียบมาควบคุมได้
เพราะว่าหลายฝ่ายเป็นห่วงว่ามันจะมีผลต่อเยาวชน